ดูเรื่องของเด็กเยาวชนกันดีกว่า

ไปกันที่ประเทศญี่ปุ่น

ไปดูกันหน่อยว่าน้องคนนี้ครับน้องจิมมี่เนี่ย
หลังจากที่ได้มีโอกาสไปเปิด

ในต่างแดนครั้งแรกเขารู้สึกอย่างไรนะครับ ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกตื่นเต้นอย่าบอกใคร แม้ในใจระทึกแต่น้องจิมมี่พีรพงษ์ณรินทร์วัย สิบสาม ปี ยุวทูตวัฒนธรรมจากชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสอง บ้านเอกจังหวัดเชียงใหม่ ต้องใช้ความนิ่งสะกดไว้

ในงานเทศกาลไทยที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น

ทุกคนขอทำหน้าที่อย่างเต็มที่
ให้สมเกียรติที่ได้รับโอกาส
บินถึงโตเกียวปุ๊บครูนกครูแหวว

ซักซ้อมความพร้อมบนเวทีครั้งสุดท้าย
ของจริงอย่างอลังการ คืนก่อนแสดง แปด ยุวทูตวัฒนธรรมมีโอกาสพบกับผู้ใหญ่ใจดีมากมาย

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม

และพี่ๆนักร้องนักแสดงแบบตัวเป็นๆ
นับเป็นการเปิดประสบการณ์ในต่างแดนครั้งแรก

จากเด็กขี้อายไม่กล้าแสดงออกแต่นาฏศิลป์ช่วยให้น้องจิมมี่ก้าวผ่านมาจนได้
ใช้เวลาเกือบ ห้า ปีในการพัฒนาความสามารถ
ครูผู้ฝึกสอนเห็นความตั้งใจและความสามารถ
นะคะความที่เขาเป็นเด็กดีมีความมุ่งมั่นตั้งใจอดทนแล้วก็ฝ่ายเรียนรู้
เขาก็ตอนเข้ามาแรกเขาไม่ใช่เป็นเด็กที่มีพรสวรรค์
แต่เขาอาศัยใจของเขารักในศิลปะด้านนี้
เราก็สอนพื้นฐานแล้วก็ให้โอกาสเขาเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองมาเรื่อย
ฝีมือเขาได้พัฒนาดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ
และจากนั้นพอมีการคัดเลือกยุวทูตวัฒนธรรมมาต่างประเทศ
แหววก็มองเห็นศักยภาพในตัวเขาที่เขาได้พัฒนาตัวเอง
จากเดิมที่ไม่มีความสามารถเลยนะกลับกลายเป็นเด็กที่มีความสามารถ
แล้วก็กล้าแสดงออกมากขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้น
เราก็เลยอยากจะให้โอกาสที่ดีกับเขา
และอยากให้เขาเป็นรุ่นพี่ที่เป็นแรงบันดาลใจ
ให้รุ่นน้องรุ่นหลังในชมรมนาฏศิลป์ได้มองเห็นว่า
จากเด็กที่ไม่มีพรสวรรค์หรืออาจจะแทบจะว่าเป็นเด็กที่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง
แต่ได้รับโอกาสที่ดีอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยอยากให้จิมมี่เป็นตัวอย่างของน้องในรุ่นต่อไป
ก็เลยให้โอกาสอันดีนี้ได้มาเป็นตัวแทนของยูดวัฒนธรรมในครั้งนี้ค่ะ
ผมตื่นเต้นและดีใจและภูมิใจมากเลยครับ
ที่ได้มาเป็นยุวทูตวัฒนธรรมไทยแห่งนี้ครับ
ผมก็จะเรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ไปเล่าให้เพื่อนพี่น้องได้ฟังกันถึงการมาประเทศญี่ปุ่นในครั้งนี้ครับ
ถือเป็นก้าวแรกของน้องจิมมี่ที่ได้ทำหน้าที่ทูตวัฒนธรรม
ได้ทำงานที่รักแล้วยังได้เปิดโลกกระทัดในต่างแดนกับเพื่อน

น้องจิมมี่และเพื่อนยุวทูตมีโอกาสไปไหว้พระขอพรเรื่องการศึกษาที่ศาลเจ้าเมจิ

ผู้เปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง จนนำประเทศญี่ปุ่นให้เติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงปฏิวัติเมจิ
ต่อด้วยฮาราจูกุแหล่งแฟชั่นหลุดโลกของวัยรุ่นญี่ปุ่น
ยุวทูตวัฒนธรรมต่างเลือกซื้อสินค้าเป็นที่ระลึกกลับไปฝากญาติพี่น้องที่เมืองไทย
ปิดท้ายด้วยการไหว้พระที่วัดอาซากุสะหรือวัดเซนโซจิ ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโตเกียว
แม้เป็นช่วงเวลาสั้นไม่กี่ชั่วโมงก่อนบินกลับไทย
เพื่อเตรียมตัวไปแสดงในงานเทศกาลไทยที่โอซาก้าในสัปดาห์หน้า
แต่สร้างความปรีดาให้น้องจิมมี่เป็นที่สุด
สุดท้ายไม่ลืมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
โดยเฉพาะมูลนิธิไทยรัฐและสายการบินแอร์เอเชีย
สนับสนุนการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของไทยสู่สายตาชาวโลก